มาดูเรื่องนี้ค่ะที่ลำปางโอ้โหแต่เช้าเลย
สามีเครียดภรรยาหนีไป
จับลูกสองคนนะคะคนหนึ่งห้าขวบคนหนึ่งแปดขวบ
จับเป็นตัวประกันขึ้นรถแล้วคนก็พยายามจะไปช่วยพยายามจะไปห้าม
เขาขู่ทุกคนเลยว่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้าใกล้
ไม่งั้นเขาจะขับรถคันนี้ที่มีลูกอยู่สองคน
ขับพุ่งตกลงน้ำไปเลยโอ้โหเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันค่ะ

เนี่ยค่ะในรถ

อายุห้าขวบกับแปดขวบแล้วคนขับคือพ่อเด็กนะคะ ในคลิปจะมีเสียงญาติญาติเสียงตายายของเด็กพยายามจะตะโกนบอกอย่าไปอย่าไปให้เด็กลงจากรถเนี่ยค่ะ แต่พ่อเด็กก็ขับรถเตลิดไปต่อตำรวจขับตามนะขับตามแล้วก็พยายามจะ โอ้โห

ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้บอกเลยว่าถ้าเข้ามาใกล้
จะขับพุ่งตกลงน้ำไปเลยทั้งทั้งที่มีลูกอยู่สองคนในรถนะ
อืมสุดท้ายตำรวจไปตามพ่อของคนก่อเหตุมาค่ะครับ
นี่ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้นะคะอ่าพ่อเดินไปเลยเดินไปคนเดียวเดียวเลยนะ
บอกพ่อคุยเองพ่อคุยกับลูกชายเอง
ว่าต้องการอะไรเดี๋ยวพ่อไปเจรจาไปคุยให้ นี่ค่ะ
สุดท้ายยอมนะ พ่อไปคุย สุดท้ายเรื่องราวมันก็สงบลง นี่ไปถึงรถแล้ว อ๋อ
แต่คุณผู้ชมคงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันยังไงอะ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องถึงขั้นนี้ด้วยอะ มันเกิดอะไรขึ้น
ไล่เรียงให้ฟังแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้า
ตำรวจสภห้างฉัดที่ลำปางได้รับแจ้งว่ามีคนคลุมคลั่ง
ที่บ้านหัวหนองหมู่แปด กู้ภัยเทศบาลตำบลห้างฉัดแม่ตาล
กู้ภัยทีมที่อยู่ใกล้ใกล้มากันสี่สิบกว่านายไประงับเหตุพอไปถึง
เนี่ยในบอยนามสมมุติอายุยี่สิบห้าปีคลุ้มคลั่งอยู่บนรถหกล้อ
แล้วในรถมีเด็กชายวัยห้าขวบ

เด็กหญิงวัยแปดขวบคือลูกแท้ของเขาอะค่ะอยู่บนรถ
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเจรจาตั้งแต่ต้นนะ

แล้วก็จอดอยู่แบบนี้ริมขอบสระ
ขู่ทุกคนว่าอย่าเข้าใกล้ไม่อย่างนั้นจะขับรถพุ่งลงสระน้ำให้ตายกันให้หมดในรถเนี่ย
สระนี้น้ำลึกนะคะลึกเป็นสิบเมตรนะคะ
ถ้าขับพุ่งตกลงไปอาจจะตายจริงนะคะ

ตำรวจเลยตัดสินใจล้อมก่อนไม่กล้าเข้า ล้อมเอาไว้ ครับ
พยายามจะคุยรอบแรกไม่สำเร็จ
พ่อเลยบอกว่างั้นตำรวจถอยก่อนได้ไหมล่ะ

จะได้ลดความตึงเครียดเจ้าหน้าที่ก็ทำตามนะคะ

ทีนี้พ่อก็ไปคุยไปเจรจา
ก็มายกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาช่วยทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายก็ถอนกำลังไป ครับ
ขับรถหกล้อคันนี้พาลูกกลับบ้านเอง

ก็ไปกินข้าวที่บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนห้างฉัด

แล้วก็ยังไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้นะคะ
คนในครอบครัวก็ไม่ให้เข้าใกล้นะคะ
พ่อก็เลยบอกว่างั้นก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าใกล้

อย่าไปยุ่งกับเขากลัวเขาอารมณ์จะพรุ่งพลาดขึ้นมาอีก

หายตัวไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกที่โรงเรียนในตัวอำเภอ

ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกัน

ก็เลยสงสัยเรื่องภรรยาแหละมั้ง

หลานอยู่ที่บ้านเขาอยู่มันก็ ก็เลยเอาลูกทั้งสองคนเนี่ยไปไหลตัวซ้อหาเมีย เจ้าอยู่กับเจ้าเนี่ย เจ้าเจ้าเป็น อืมแล้ว สรุปกับหัวเมียไปไหน เจ้ากับหูติดต่อกับได้โทรกับได้ตั้งคนติดต่อกับได้ คือแม่บอกว่าลูกชายก็พยายามจะติดต่อภรรยานะคะ
แต่โทรไปก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
เมื่อคืนก็พาลูกออกตามหาภรรยา

หลับไม่นอนเช้านี้ก็ขับรถไปบ้านพ่อตาบ้านแม่ยาย
พาลูกสองคนไปตลอดนะไปตามหาภรรยาค่ะ
ก็ไม่เจอแม่ของในบอยก็เลยเชื่อว่าก็เนี่ยแหละลูกชายเครียด
ติดต่อภรรยาไม่ได้ภรรยาหายไปเฉยเลย
ทีนี้ค่ะทางแม่ยาย เขาก็บอกว่าภรรยาของในบอยไม่ได้กลับมาบ้านพ่อแม่นะคะ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าคู่นี้เขาทะเลาะอะไรกัน
แม่ยายก็บอกว่ามันน่าจะมีปัญหาที่ตัวลูกสาวแม่เองนี่แหละ
อาจจะทนพฤติกรรมของในบอยลูกเขยไม่ไหว
เพราะในบอยอารมณ์ร้ายไม่ฟังใครเลย
แล้วก็คงจะมีปัญหาระหองระแหงเรื่องเงินด้วย
แกอู้ว่าเรื่องเงินนะเจ้า ปัญหามันเกิดจากเรื่องเงิน
คือ ไปทำงานมาเงินก็ไม่ได้ใจ
มีเงินก็เอาไปเล่นเกมออนไลน์หมด
มันปัญหาเขาหลายอย่างเนาะ เป็นก็หนีมาอยู่บ้านเรา
ทำไมครับ เกยบอกอย่างเขาบ่ฟัง มาถึงถอยรถ
แม่ติดต่อมาหรือยังแล้วเขาว่าแม่ยังไม่ติดต่อมาแต่ลูก
ถ้าอันนี้เดี๋ยวยายบอกนู่นเนอถ้าแม่ติดต่อมาไอ้แน่เขาก็ว่าไอ้แน่แล้วก็นี่ อัน ก็ถอยรถไปแอบข้างหันหลังคาหัน
จะไปเลยละละละละละไปเลยเนี่ย คือลูกเขาเนี่ยอยากอยู่กับผู้ชายคนนี้เลยมั้งครับ ค่ะ
ไม่อยากอยู่แล้วแกบอกแกบอกไหวแล้ว คือจะเลิกกันขี้เกียจแล้วครับเนี่ยตั้งแต่ไป
แม่ยายในบอยบอกว่าสี่ห้าเดือนก่อนลูกสาวแม่เคยหนีออกจากบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับแต่ตอนนั้นญาติเกลี้ยกล่อมว่าเห็นแก่ลูกเธอกลับมาเถอะกลับมาเถอะ
ตีหนึ่งตีสองขับไปอลวาดถึงบ้านแม่ยายถึงบ้านเลยอะ
เช้าวันนี้ลูกเขยอลวาดอีกแต่คราวนี้มันรุนแรงไงคะ
มีลูกไปด้วยสองคนก็เลยแจ้งตำรวจนะคะ
กลายเป็นว่าลูกเขยคลุ้มคลั่งขับรถถอยชนหลังคาบ้านอะไรบ้าง
ขับหนีไปไปจอดริมสะน้ำขู่จะขับพุ่งลงน้ำอะไรแบบนี้

กลัวว่าพ่อแท้จะทำอะไรหรือเปล่า

พาขึ้นรถไปนู่นไปนี่ขู่นั่นขู่นี่

ส่วนภรรยาของในบอยจะกลับมาหรือเปล่า
แม่ของภรรยาในบอยบอกว่าก็ไม่รู้อะ

ทีนี้เขามีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

ทางฝั่งครอบครัวของภรรยาในบอยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าภรรยาในบอยอยู่ที่ไหน

แต่ในบอยก็พาลูกกลับมาบ้านแล้ว
แต่ก็ทุกคนที่ดูข่าวนี้ส่งข้อความมาว่า

แต่ว่าในบอยถ้าแหมอยากจะได้เมียกลับคืนมา

จะกลับมาแล้วก็จะฝากชีวิตไว้กับเราได้